ความเชื่อกันต่อเนื่องเพราะว่าแหมมันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
นะเจ้าแม่ใบตองของเราก็จะได้ออกไปส่องที่อื่นที่อื่นดูบ้างนะคะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเด็ดมากที่อ่างทองนั่นเอง
ถ้าพูดถึงจังหวัดนี้หลายคนต้องนึกถึงเจ้าแม่ตะเคียนทองในห้องแอร์แน่นอนเลยใช่ไหมจ๊ะ

พูดก็พูดไปคนเยอะมากไปดูดีกว่านะคะว่าเราจะไปสามารถซอกแซกแอบมองอยู่ตรงไหนได้บ้างค่ะ
นี่คุณค่ะไปกันถึงที่นี่เลยนะจ๊ะ
บริเวณศาลแม่แก้วเรือนทองบริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าตำบลเสาร้องไห้อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ที่นี่เนี่ยเรานำเสนอบ่อยนะคะบอกว่าเป็นสารเจ้าแม่ตะเคียนที่ฮอตฮิตไม่แพ้จากที่ไหนเลยค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้นะมันช่วงของวันเสี่ยงโชคแล้วชาวบ้านเขาก็เริ่มแห่แหนกันมา
ขอพรกราบไหว้ขอเลขเด็ดกันตลอดทั้งวันบางคนไม่ได้มามือเปล่า
นำข้าวของเครื่องใช้นำมาฝากด้วยก็ได้แก่ผ้าไทยผ้าแพร่สามสีพวงมาลัย
มียันไปถึงโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะต่างกระจกเครื่องสำอางรองเท้าส้นสูง
เอามาเนื่องจากว่าเขาโชคดีไงคะได้โชคได้ลาบจากแม่แก้วเรือนทองกันไปมากมายมหาศาล
เรียกได้ว่าเป็นที่ยอดนิยมอีกที่หนึ่งแต่ว่าหลายคนนะคะไม่ใช่แค่เอาของมาแก้บนอย่างเดียว
ไม่ใช่แค่มาไหว้อย่างเดียวแต่กำลังจับจ้องอ่างน้ำมนต์แห่งนี้อีกด้วย
อยากให้คุณผู้ชมได้ไปดูบรรยากาศหลายส่วนอย่างใกล้ชิดเนี่ยเห็นไหม
เขามายืนส่องยืนดูบางคนเขาแอบบอกมานะว่าเห็นเลยสามตัวชัด
ผมขอย้ำอีกครั้งแล้วกันมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคือ

เป็นอะไร เป็นอะไร

เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลนะ

กลืนมันเข้าไป เดี๋ยวต้องต้องไปเคลียร์ก่อนเป็น

ทั้งนี้ทั้งนั้นผมย้ำอีกทีว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ชอบดูข่าวนี้เขาก็ดูอย่างมีความสุขส่วนบางคนไม่ชอบที่จะดูแล้วก็

มอมเมาให้งมงงมงายอะไร
คือเราแค่นำเสนอเฉยให้ได้ดูว่าเออมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยนะจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
อันนี้วิจารณญาณของคุณผู้ชมตัดสินได้